สิ่งที่เห็นคือ คนข้างเห็นพุงดำๆอะคือคนข้างๆอะเห็นอะไรเห็นอะไร
ลุกขึ้นยืนแล้วก็พับเสื้อแล้วก็เห็นพุง

พี่อะนิสัยไม่ดีชอบทำลายสมาธิคนอื่น

เราแหย่เท้าเข้าไปนิดนึง เออแล้วก็ตีตีตีบอก เออ
มึงออกไป

แม่งเป็นหางเฮลิคอปเตอร์พี่เว้ย
สวัสดีครับผมนิศพพมภมทครับน้ำแข็งอารยะค่ะ
และนี่คือเหล้าหมดแก้วครับนะ ฮะ ใช่ ค่ะ
รายการของ เราสอง คนที่เป็นพิธีกรเนี่ยนะคะ โอ้ โห
ใช่ เพราะว่าดูจากผลประกอบการแล้ว

มีแขกรับเชิญเป็นคนที่เพิ่งตกงานมา

โอ้เป็นเกียรติอย่างมากเลยได้มาร่วมรายการกับคุณทั้งสองคน

แต่ทีนี้เพิ่งนึกได้มันมีอาชีพใกล้ตัวนี่ว่ะ

เคยได้ยินว่ามีนักข่าวคนหนึ่ง

หมายถึงพี่หมายถึงพี่ เบิร์ตเออ แล้ว อ๋อเหรอเออ

แต่กิมมิกรายการนี้เล่าหมดแก้วชนแก้วก่อนเลย อ่านี่ครับผม เอา ที่มา มาเน่พี่เบิร์ดก่อนนะพี่เบิร์ดก่อน นะ เดี๋ยวเอา ชีวิตพี่เนี่ยเองมีสักสามวันไหมล่ะ ถ้าเองมีสักสามวันพี่จะ เล่าให้ฟัง ให้หมดเลยเอ้ยอยู่ถึงอยู่แล้วรายการพี่ เออ เออ ไม่ แล้วพี่อยู่ถึงสามวันหรือเปล่า ชีวิต พี่อะ อ๋อ เอาของพี่เบิร์ดเส้นทางพี่เบิร์ดเหรอ ตอนนั้นน่ะคิดแค่ว่าอยากมีงานทำเ พราะปี สี่สิบ ฟองสบู่แตกต้มยำกุ้งอ๋ ออืม

สมัยนั้นเขามีป๋าเต็ดนี่แหละ ทำสถาทำเขาเรียกว่าสถาบัน Gen X ขึ้นมา อืม

คือไปเริ่มช้ากว่าเขาอะ
แล้วกับคนเก่งๆทั้งนั้นแล้วลองคิดดูดิ
แต่ว่าก็ใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ตัวเอง
กว่าจะได้มาลงเสียงในสกู๊ปทำสกู๊ป

กว่าจะได้รายงานสดภาคสนาม

จะไม่มีใครอยู่ดีๆ ฉันเข้ามาปุ๊บฉันมานั่งอ่านข่าวเลย

แล้วพอมาอยู่ไทยรัฐเป็นยังไง เอาพี่น้ำแข็งบ้าง

พอได้ใบปริญญามาเสร็จแล้วปุ๊บ

งานแรกตอนอายุ ยี่สิบ

แต่มาทำธนาคาร ใช่ มาทำงานเป็นสื่อสารในองค์กร internal communication ก็ ทำไมอะทำไม

ฉันอยากมาสมัครเพราะว่าเขาอยากได้เป็นแบบ
ผู้ประกาศข่าวที่แบบหน้าใหม่เลย

เฮ้ยแต่ฉันยังไม่มีภูมิรู้ทางข่าวเลย
ทำสายพิธีกรทำดีเจมา
ก็คิดในใจว่าแบบหรือฉันจะฝึกก่อนดี

คือต้องเป็นความพร้อมของเรานะตอนนี้

พอมาสมัครปั๊บรอบแรกอะผ่าน

แล้วที่องค์กรเก่านะคือเขามีข้อกำหนดว่า

ถ้าเกิดพนักงานคนนี้นะจะพ้นสภาพไปแล้วเนี่ย
คุณห้ามมาออกหน้าจอของทีวีภายในองค์กร

ว่าแบบเออทำยังไงดีก็เลยบอกเขาแบบว่า
เราบอกเขาคือที่ไทยรัฐนะ ยังไม่ร่วมงานด้วย อ่า

หายไปหกเดือนไทยรัฐทีวีเปิดรับสมัครอีกมาอีก
ไอ้ระหว่างหกเดือนที่ที่เราหายไปเนี่ย อืมอืม

นึกถึงอยู่ตลอดถูกต้องแล้วสุดท้ายอะพอกลับมาอีกรอบหนึ่งที่ไทยรัฐอะ คือยังอยากทำอยู่

อันนี้ก็เข้าไปยืนเล่าข่าวปกติเลยอะ
ผู้บริหารไทยรัฐ คุณจูเนียร์วัชระวัชรพล

เขาไม่ได้ให้เรา cast ต่อแล้วเขาถามเรามาคำถามเดียวว่า
รอบที่แล้วอะเราเลือกคุณแต่คุณไม่เลือกเรา

เราจะมั่นใจได้ไงว่าคุณจะไม่ทิ้งเราไปอีก
คือเขาจะบอกไกลว่าคุณมั่นหน้า

รู้หรือยังครับว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนพิธีกรรายการนี้รู้หรือยัง

เพราะว่าไอ้ช่วงที่เราไม่ได้ไม่ได้มา หก เดือนนั้นน่ะ

เราก็เอาเทปของเรา on air ออกอากาศไปให้หมด

เพื่อไม่ให้กระทบกับคนในองค์กร

อาชีพที่เกี่ยวกับสื่อสารมวลชน

ปีของดอมอะเริ่มตอนที่เขาประมูลดิจิตอลทีวี

อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้เป็น พระเอกหนังอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งเราเราแหย่เท้าเข้าไปนิดนึง เออ

เธอจะตายที่นี่เลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ

การที่ดอมมาทำงานแบบทางสายข่าว
เป็นผู้ประกาศกับที่วงการบันเทิงที่เคยไปทำมา

ได้บท พนักงานออฟฟิศต้องเป็นพนักงานออฟฟิศ

เธอกำลังจะบอกว่าที่เธออ่านข่าวอยู่ทุกวันนี้

เพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นแบบกระลิ่มกระเหลี่ยอยู่หน้าจอทีวีอ่า
ทะเลนทะลึ่ง อัน นี้ตัวเองใช่ไหม ครึ่ง เดียวครึ่ง ครึ่งเดียว เบาๆเบาๆพี่

ช่วงเวลาที่ดำดิ่งตกต่ำหรือว่าย่ำแย่ที่สุด
ในชีวิตการเป็นนักข่าวช่วงไหนเกิดอะไรขึ้นอะ
น่าจะเป็น ช่วงที่

แล้วก็แล้วก็ได้มีโอกาสทำข่าวบนเฮลิคอปเตอร์
การออกไปทำงานบนบนเฮลิคอปเตอร์เนี่ย

พี่ก็ไปทำข่าวที่ขอนแก่น

ปรากฏว่าก็มีการนัดหมายกัน

ถ้าหอบังคับการบินให้ให้ขึ้นได้เลย

แล้วก็นัดกันที่ขอนแก่นในสิบโมง

ทำไม ทีมยังไม่ติดต่อมาอีก

เขาก็จะแบบมาโทรศัพท์มาบอกว่า

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องขึ้นเครื่องแล้ว

ก็มี ข่าวเข้ามาในไลน์กลุ่ม
ไลน์กลุ่มของของแบบกู้ภัยอะไรเงี้ย

ถ้าโดยโดยโดยทั่วไปเลยจะเข้าใจว่า

เพราะว่าของเราเป็นเฮลิคอปเตอร์
ไปเฮลิคอปเตอร์ก็นั่งกินข้าวกันต่อ

มันเป็นปีกของเครื่องบินตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้เอะใจอะไร

พี่ใจเสียละ พี่ใจเสียละ

เชื่อไหม รูปที่พี่เห็นน่ะ แม่งเป็นหางเฮลิคอปเตอร์พี่เว้ย
พี่แบบ เฮ้ย เครื่องบินตกเหรอ เออ
ก็เลยเช็ค เช็คปั๊บพอรู้ว่าเครื่องบินตกปั๊บ
โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ตก
ชีวิตพี่นะ คิดว่าทำข่าวมาตั้งเยอะ

ไม่เคยคิดว่าวันนี้
เฮลิคอปเตอร์ที่พี่นั่งทำข่าวอะ

ทำยังไงก็แจ้งโทรแจ้งผู้บริหารว่าเครื่องบินตกนะ
แล้วก็ไปที่อยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่น
ไปที่อำเภอชนบทจุดที่เครื่องตกก็
ไปถึงก็ ก็เราก็ได้รู้ว่า
ทีมงานเราทั้งสี่คนเสียชีวิตหมดเลย
นักบินสองทีมงานสองซึ่งซึ่งถ้าเฮลิคอปเตอร์นี้มาถึงเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์นี้จะจอดแล้วก็พี่สองคนนี้จะลง
แล้วพี่กับช่างภาพเนี่ย จะขึ้น ไปแทนจะขึ้นไปแทน
คือมัน มันพังที่สุดในชีวิตโลกแม่งจะแตก

ถามว่า ถ้าถ้าพี่รับก็ผมปลอดภัยดีนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ
ตอนนั้นแม่งโลกจะแตก ต้องบริหารจัดการทุกอย่างทำยังไงวะเกี่ยวกับเรื่องศพ
ต้องพาผู้พี่ๆเขากลับบ้าน
ก็ใช้เวลาในการบริหารจัดการอยู่
ตอนนั้นก็มี ผู้ใหญ่มีหลายหน่วยงานที่ที่ได้ช่วยบริหารจัดการ
ทำให้ ทำให้การพิสูจน์อัตลักษณ์ของแต่ละแต่ละท่านเนี่ย
ได้สำเร็จลุล่วงเร็วกว่ากว่าปกติ
ก็ได้ส่งพี่ๆแต่ละท่านสู่ครอบครัวตัวเอง อื
มันเป็นที่สุดในชีวิตพี่แล้วสำหรับการทำข่าว

ทุกวันนี้ก็ยังยังระลึกถึง พี่ๆทุกคนอยู่ อืม
แล้วของพี่น้ำแข็งอะเหตุการณ์ หนัก อืมหุย
ไม่ได้แบบว่าเท่าพี่เบิร์ต หรือเป็น เรื่องความสูญเสียนะ เอออืม
เป็นแค่เรื่องที่ เอ่อเรายังไม่ถึงคิวต้องอ่านข่าว

แล้วเราอะต้องแต่งหน้าเตรียมเข้ารายการของ เรา อ่า อ่าอ่า

แล้วมันอีกสองนาทีที่มันจะถึงเวลาเข้าอันนั้นแล้วอะ

อ่านมาแล้วขณะที่ว่าน้ำแข็งเขียนคิ้วข้างเดียว อ่า
ขนตาที่ติดไปข้างเดียวก็ดึงออก อื

แล้วคือตอนนั้นทั้งสถานีคือมีฉันอยู่คนเดียว

แล้วก็แบบ ดึงขนตา ออกอืม โอ้โห

แต่ฉันจะต้องอ่านข่าวให้ได้
มีภาวะที่แย่ๆในการที่ จะต้องทำงานน้ำแข็ง ก็มีแล้วดอม มีป่ะ ฮะ จริงเปล่า เหรอ เออ เหรอ อ่า เออ ไม่มีไม่มีไม่มี สบายสบาย ดอมพร้อมทุกวัน ไม่ ก็มีมีบ้างเหมือนกัน เออ ดำแน่ใจเหรอ เออในวันที่พี่น้ำแข็งเดินมาแล้วก็บอกดอมว่าก่อนเข้ารายการนะ เออก่อน เข้ารายการโอ้รถเลือกจังหวะดีมากเลยนะ เออ เธอเธอ รถเธออะ ไปโดนอะไรมาหรือเปล่าอะทำไมเป็นรอยใหญ่จังเลยอะ เออ เออ
ตอนนั้นไม่รู้ตัวเลยนะ ไม่รู้ตัวว่า เออ

ตอนแรกยังไม่เชื่อ แต่สักพักหนึ่งมีมีทีมงาน

ถ่ายมาให้ดูมั้ง เออถ่ายมาให้ดูอืม

ไอ้คนที่สั่งให้ไปถ่ายก็คือไอ้คนนี้แหละ

ก็จะได้ สบายใจว่ามันไม่เป็นอะไร คิดว่าจะไม่มี อะไร

อะไม่น่าบอกก่อนเลยอะ น้องไม่มีสมาธิอ่านข่าวเลย

ไม่ทำอะไรอะดอมจ้างคนอื่นทำ อั
เรากำลังให้กำลังใจน้องเพราะว่ารถน้องเป็นรอย

ก็ให้น้องนะครับสเตจไป

เป็นรอยลึกเป็นรอยลึกเป็นรอยลึก

รอยมันใช่ใช่ปะ

ไม่เรียกพี่เบิร์ดแล้วเรียกเบิร์ดเฉยๆแล้วนะ เบิร์ด

ผลงานที่นี่ใช่ไหม

ทุกวันนี้ คิดว่าใครทำรถมึง เออ
ยังจะหาอีกเหรอ เออ

เออ อาจจะเฉี่ยวกันบ้าง ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่แต่ว่ามันก็มีนะที่แบบ เห็นแบบฮาๆอย่างเงี้ย ไอ้ เออ อ่

บางทีพออ่านข่าวอยู่คือคนจะ บอกอย่างหนึ่งว่าอะไรรู้ป่ะอืม
เวลาดูพวกเราอะต่อให้เป็นข่าวเครียดขนาดไหนอะ มันก็จะ อืม
มันก็จะไม่ได้แบบเครียดมากขนาดนั้น

นี่ไง กินตีนไหมล่ะดอม

ฮากริบคือ

คือพอพูดคำว่าตีนเยอะๆตีนเยอะๆเนี่ย

และกินจำนวนมหาศาลด้วยนะแต่ละปีเนี่ยคุณผู้ชม
ผลิตได้เองเนี่ยหนึ่งหมื่นแปดพันล้านตีนครับ

มีความต้องการบริโภคมากถึง

เห็นพี่น้ำแข็งน้ำหูน้ำตาไหลอยู่ เออ

ไม่ ไหวแล้วว่า ตอนนั้น ไม่แล้ว คือประเทศไทยส่งออกตีนรสเขียวหวาน
รถอะไรอย่างเงี้ยเออแล้ว แล้วบทบทมันพาขำจริง ใช่

สามารถอยู่ได้อย่าง สบาย
แต่ก็ไม่ถึงกับร่ำรวย นะครับก็ อืม
มันก็มากขึ้นตามประสบการณ์แหละ
เรามีชื่อเสียง เขาก็ ให้ค่าประสบการณ์เรา

ซึ่งสามารถทำให้เลี้ยงครอบครัวได้สบาย
เพราะว่าครอบครัวพี่ คือ ภรรยาเป็นแม่บ้าน
พี่เนี่ยเลี้ยงทั้งครอบครัว

คือถ้าเกิดว่าดูข่าวช่วง ไหนไปปุ๊บอ้าว อ่า

กลับมาแล้วเนียนไหม เออ เนียนดิ เออ เออ น้ำแข็ง เนียนกริป เบิร์ด
มมือพี่เลยอะดมมือพี่ คือ
เคยมีคนคอมเมนต์มาด้วยนะ เวลาที่แบบเบรกโฆษณานานๆ
คือก็ถามมาเลยว่าเบรกโฆษณานานๆพี่เบิร์ดขี้หรือเปล่าคะ ทำไมต้องเป็นพี่วะเออทำไมเขาต้องสงสัยพี่วะ ไม่รู้ ที่ดูมีปัญหาทางลำไส้อะ นิสัยไม่ดี กู

มึง ทุกอย่าง เลย เออ ทุกอย่างเลย แกล้งทุกคนด้วย ทุกอย่างทุก คน แกล้งอะไร

แล้วคนในข่าวอะเขาใส่เสื้อแบบเอวลอย

คือเวลามีผู้หญิงสวยอะไรแบบนี้

เลยอะคือ อยากจะให้กล้องตัดมาให้ดูมากอะเออ

ฉันอ่านข่าวไม่ได้เพราะว่าฉันขำชื่อคนในข่าวเหรอ เออ

คือนี่ คือคนนี้ เออเออเออเออ

วันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากนะฮะ

เออไม่เคยได้รู้มุมนี้ในชีวิตเลยว่า

แม้ว่าวันหนึ่งเราจะคิดว่า

มีฝันที่มั่นคงแล้วก็มี
ความตั้งใจตั้งใจที่จะเดินไปถึงฝันนั้นให้ได้

เหรอ ดอมไม่รู้เหรอ เออไง หยอกหยอกหยอก เออเทปสุดท้ายของดอมแล้วนะ อะไร งั้นขอตัวลาก่อนแล้ว